ผมมีอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจ
โอเค ยังยังไม่ได้พูด พูดก่อน พูดก่อนแล้วกล้องจะตัด ยังยังกล้องไม่ทันเอาใหม่ ไปแข่งกิน นี่คราวนี้ทัน
แล้วทันแล้วทันแล้ว ไม่ได้เล่าข่าวกันพอดีเอ้านี่คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปแข่งกิน ไม่ทันหรอก
แตงโมแตงโมลูกใหญ่แช่เอาไว้ในตู้เย็นเขา

กันครับ โอ้โหคนกิน
ก็มันคนเชียร์ก็มันแล้วนี่คืองานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่
และที่เรียกสีสันอย่างที่ผมให้ดูไปตอนต้นนะครับ

อะไรอะคุณ แน่นอนมันสนุกแล้วดูกองเชียร์สิครับกินกินกิน

ไม่ขนาดนั้น บางคนนี่เม็ดนี่เคี้ยวไปเลยนะคะ อุ้ยไม่มีเวลาแล้ว
ไม่มีเวลามากรองเม็ดออกแล้ววินาทีนี้ต้องกินให้หมดล่ะครับ
เพราะว่าทีมหนึ่งเขามีสองคนให้มีผู้เล่นสองคนในการกิน
แล้วก็ต้องทานแตงโมที่เตรียมเอาไว้เนี่ยให้หมดภายในห้านาที
นาทีนี้ใครทานหมดก่อนแล้วก็ชนะไปเลย
แต่ละทีมก็กินกันเต็มที่
ส่วนคนเชียร์หัวเราะคิกคักสบายใจได้ดูอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากนี้นะครับภายในคานเนี่ยนะครับก็ยังมีการแสดงแสงสี
แล้วก็มีจัดนิทัศกาลอีกกว่าสามสิบนิทัศกาลนะครับ
มาให้ผู้ที่เข้าชมนั้นได้รับชมกันอย่างเต็มที่
แล้วก็ยังมีนี่ด้วยโซนกิจกรรมดีแล้วก็โซนช้อปปิ้ง
ซื้อกันสนุกครับเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคของดีเมืองพังงา
เอาล่ะใครที่สนใจก็ไปกันได้นะครับในงานแตงโมและของดี
อำเภอคุระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ว่าการอำเภอคุระบุรี
จังหวัดพังงา
เดี๋ยวจะไม่ต้องโหดขนาดนั้น
เหมือนการประกวดนางงามไงเวลาพูดชื่อจังหวัดเนี่ย

ช้างตกใจเลยใช่ไหมว่าจะมาพังงาตัวเอง

แตงโมที่กินนี่คือแตงโมพังงาเหรอคะ ใช่ค่ะ

อันนั้นเขาเป็นลูกที่มาจัดแสดงเพื่อพิธีเปิด
แต่ส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยเห็นไหมที่เขากินอยู่เนี่ยโอ้โหนี่ของจริง
แล้วกินกันนี่ฉ่ำมากหน้านี่ฉ่ำเปียกไปหมดเลย
นึกว่าลูกนี้เดียวไหม ลูกนี้กินไม่ได้ ลูกนี้โชว์ เออเก๋ จังพังงา
ไก่เนอะการแข่งขันกินผลหมากรากไม้เนี่ยก็มีทุกที่แหละคุณผู้ชม
แต่ละเที่ยวก็จะมีผลไม้เด็ดมาให้รับประทานกัน